ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ต้องเตือนกันค่ะเดี๋ยวนี้หลอกกันง่าย
หลอกกันผ่านโลกโซเชียลนะคะมีผู้ชายคนนึงหลอกสาวสาวผ่านเฟซบุ๊ก
หลอกว่าเป็นนักเรียนนอกหลอกให้มาร่วมลงทุน
หลอกว่ารักนะเดี๋ยวจะแต่งงานด้วยบางคนถึงขั้นแต่งงานแล้วก็อยู่กินด้วยเลยนะ
แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้หลอกเอาเงินเอาทองไปโอ้โหเสียหายกันเป็นแบบหลายหมื่นเลยนะคะ
วันนี้ที่กองปราบค่ะผู้เสียหายไปเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบนะคะ
บอกพนักงานสอบสวนว่าช่วยตามจับผู้ชายคนนี้หน่อย
นายพักควันวัฒนานนท์นายพักควันเนี่ยเป็นคนที่มาหลอกลวงมาต้มตุ๋น
หลอกเอาเงินหลอกเอาทรัพย์สินวิธีการก็คือจีบสาวเหล่านี้ผ่านเฟซบุ๊กค่ะ
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะนายพักควันเนี่ยมาจีบทางเฟซบุ๊ก
หลอกให้ไว้ใจจนมีใจให้แล้วก็ขอแต่งงานเลยนะ

มีหนึ่งในเหยื่อแต่งงานด้วยเลยนะแต่งงานอยู่กินกับนายพักควันคนนี้
มีผู้เสียหายตอนนี้คือสี่คนนะคะณตอนนี้นะคะ
พฤติกรรมก็คืออ้างว่าเป็นนักเรียนนอกเป็นนักธุรกิจอยู่ในแวดวงไฮโซ
เป็นเซียนพระชื่อดังคือทุกอย่างจัดฉากให้ดูน่าเชื่อถือ
แล้วที่สำคัญก็คือแม่ของนายพักควันคนนี้ รู้เห็นเป็นใจ
ช่วยกันเล่นละครตบตา มีผู้เสียหายตกหลุมพรางเชื่อ
หลอกให้แบบผ่อนรถยนต์ให้ผ่อนรถบิ๊กไบท์ให้แล้วชื่อเป็นของผู้ชายอะนายพักควันไม่ได้ผ่อนอะไรเลยอะ
ฝ่ายหญิงผ่อนแทนหมดพอผ่อนเสร็จได้ทรัพย์สินไปก็เอาไปเลยหายไปเลย
บางทีก็ขอเงินฝ่ายหญิงใช้ไปวันพอฝ่ายหญิงหมดประโยชน์ก็เลิกไปเฉยเลย
ผู้เสียหายทั้งสี่คนบอกว่ารวมแล้วนะคะโอ้เป็นหลักล้านค่ะ
มูลค่ากว่า สองล้านเจ็ดแสนบาทสำหรับความเสียหายนะคะ เหลือค่าใช้จ่ายงานแต่งงานเนี่ยสามแสนบาท เขาก็อ้างว่าเดี๋ยวเพื่อนน่ะจะโอนเงินมาให้นะ จ่ายไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกว่าเขาว่าเป็นเซียนพระอ้างตัวนะคะ ว่าเขาเป็นเซียนพระชื่อหมอกเมืองสมุทรแล้วก็เป็นคนสนิทของพยัคฆ์คำพันธ์นะคะแล้วก็พาเราไปที่ พันทิพย์งามวงวานก็มีคนทักทายเขาอะไรเงี้ยค่ะก็คือหลอกเอาพระเครื่องของเพื่อน
รวมทั้งถึงของแม่ของแม่เราด้วยนะคะที่สะสมไว้
ว่าจะเอาไปขายเพื่อมาช่วยหาเงินให้ให้มันคล่องตัวขึ้น
ก็เลยเกิดเป็นการยักยอกเรื่องพระเครื่องด้วยนะคะ
แล้วพอไปตรวจสอบประวัตินะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายพักควันแอบอ้างว่าเป็นหมอ

บอกว่าเป็นหมอโรงพยาบาลสิริราช

โอ้โหแล้วก็ไปตีสนิทกับผู้หญิงคนนึงขอยืมรถยนต์เขาอะ
แล้วเอารถเข้าไปแล้วหายไปเลยอันนี้คือที่เชียงใหม่นะ
เคยอ้างว่าเป็นทหาร ยศร้อยโท หลอกผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งด้วย
ทำทีว่ามีรสนิยมทางเพศแบบชายรักชาย

แล้วยืมเงินสี่หมื่น แล้วก็หนีหายไป
ผู้เสียหายบอกว่าแบบนี้นะเดี๋ยวแบบตั้งรางวัลนำจับเลย สองหมื่นบาท
อยากจะจับให้ได้จะได้ไม่เป็นภัยต่อสังคม
กันคิดว่าคุณไม่ได้ทำผิดไม่ได้หลอกลวงใครคุณก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่ซะนะครับ